โอ้โหสุดยอดบอกเลยว่าต้องทำตาม
มันเป็นที่มาของคำว่าขาแดนของจริง นี่ ใช่ ค่ะ
ที่ทัดเท้าไฟต้องชิดขวา ต้องเอายุคนั้นด้วยนะ
โอ้โหน้องใบตองนี่คงเห็นแล้วต้องส่ายหน้าวิ่งหนีไปเลย

แล้วก็มีแฮสแท็กเอาไว้ด้วยว่ารำวงย้อนยุคเพชรชบุรี
เท้าไฟจริงอะ อย่างนี้เนี่ยล้ำสมัยแล้วนะครับ
ปกติการรำวงเขาก็จะเต้นเป็นคู่ชายหญิงถูกไหม
ไม่ต้องมีคงมีคู่ให้ต้องเสียเวลา
น้องข้างหลังไหมผู้หญิง น้องเต้นเบาไปเลยลูก

เห็นแล้วเขินแทนเอ้านี่แหละครับคือ
การเต้นรำวงย้อนยุคที่เรานำมาฝากกัน

ลีลานี่แหมมันก็นำสมัยอยู่เหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อะ เดี๋ยวเรามีเพลงให้ด้วยแล้ว ให้คุณลุงเขาเต้นตามไปด้วย ค่ะ อืม
ดูซิว่าเพลงของเรากับท่าเต้นของคุณลุงเขามันไปทางเดียวกันไหมเนี่ย

แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่เออเออเออเออสาวบางโพนี่โก้จริงๆ